การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย

ไม่ได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของรัฐสภานะฮะ
ก็จบรอบแรกไปทีนี้การเลือกรอบต่อไปเนี่ยสิบเก้ากรกฎาคม
ที่ท่านประธานวันนอร์นั้นก็ออกหนังสือเรียกประชุมสมาชิก
คงต้องลุ้นกันแหละครับว่าจะมีการเสนอชื่อใครชิงตำแหน่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
จะเป็นชื่อเดิมของคุณพิธาได้หรือไม่ข้อกฎหมายข้อบังคับ
การประชุมสภาก็มีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกัน
ถ้าหากว่าได้จะเกิดความวุ่นวายหรือเปล่า
หรือถ้าหากไม่ได้จะเป็นชื่อใครขึ้นมาล่ะ
บางคนก็จ้องไปที่พรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นพรรคคะแนนอันดับสอง
ต้องอย่าลืมว่าที่เขาพูดว่าสวเนี่ยอาจจะต้องมีการออกมาบอกว่า
มันเป็นเรื่องของยัตติเดิมจะใช้ข้อกฎหมายบางข้อมาพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก้าวไกลเขามีแคนดิเดตแค่ชื่อเดียวคือคุณพิธา

วันนี้คนตาไวไปสังเกตเห็นว่าอุ๊ย ทำไม ป้ายข้อความเนี้ย อะไร หรอ
นี่ เดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหาให้ประชาชน
เป็นการส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
แทนก้าวไกลใช่หรือไม่อย่างไร
เพราะอะไรก่อนหน้านี้ข้อความที่ขึ้นเนี่ย

ข้อความตอนแรกคือขอบคุณทุกคะแนนเสียง
ที่มอบความไว้วางใจให้พักเพื่อไทย

อันนี้คือ ข้อความตอนแรกก็หลังเลือกตั้งเสร็จอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอา ของเก่าค่ะ

ก็เน้นไปที่ความมุ่งมั่นเพื่อจะทำงาน
เปรียบเทียบกันเลยครับเก่าและใหม่
ข้อความตอนแรกคือเน้นขอบคุณคะแนนเสียง
และย้ำถึงความมุ่งมั่นในการทำงานต่อไป
ปกติแล้วที่เขาจะมานั่งแถลงข่าวนะฮะ
ข้อความดันกลายเป็นว่าเดินหน้ารัฐบาลประชาธิปไตย

บางคนก็มองว่าเอ้ามันก็ไม่แปลกนี่
ก็เขาเน้นย้ำถึงความเป็นรัฐบาล

เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนปัญหาปากท้อง

แต่บางคนก็มองว่าเป็นการส่งสัญญาณพร้อมขึ้นเป็นแกนนำ
ตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลใช่หรือเปล่าเนี่ย

คิดวิเคราะห์แยกแยะ

เป็นข้อความนี้ข้อความเดียวกันเลย
เดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย

ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมแล้ว

เมื่อ สิบสาม กรกฎาคมด้วยซ้ำ
ดังนั้นอันนี้เขาเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทางโทรศัพท์
แต่เพิ่งจะได้สินค้าแล้วก็มาติดตั้งเมื่อวานนี้

แล้วเวลาถ่ายจอออกมาขึ้นภาพข่าว
มันก็จะดูฉูดฉาดมันก็จะให้สีสันอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม
นี่คือข้อความเดิมนะด้านขวาเนี่ย
ส่วนด้านซ้ายนี่ก็คือเพิ่งจะเปลี่ยนข้อความใหม่
เพราะสินค้าเพิ่งได้มาแล้วเพิ่งมาติดตั้ง เมื่อวานนี้ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรแฝง
อยู่ในข้อความใหม่ด้านซ้ายเลย
ยังคงสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก

เรื่องราวก็เป็นความคืบหน้าและทั้งหมด

พรรคก้าวไกลและเพื่อไทย
จะขยับอะไรมันจะเป็นประเด็น นะคะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างทางฝั่งของป๊าเสรีที่เราเรียกกัน
ถามว่าทำไมเราถึงต้องพูดเพราะวันนี้
เอาจริงๆพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพรรคร่วมนะคะ
แต่วันนี้เนี่ยมีออกมาพูดตอบคำถามถึงกรณีการโหวตชื่อนายกรอบสอง
ว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีโอกาสไม่มาก
เพราะอะไรเพราะก้าวไกลปิดกั้นตัวเองยกมาตรฐานเอาไว้สูง
จะเอาพรรคชาติพัฒนากล้ามาก่อนหน้านี้
แต่พอด้อมส้มรู้เรื่องก็ถอยไปฟังใครก็ไม่รู้
ส่วน สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีการเสนอชื่อแข่ง
แต่ถ้ายังไม่ได้ตัวนายกอีกพักก้าวไกลกับเพื่อไทย
เขาก็ต้องไปคุยกันว่าจะเอายังไงจะถอยหรือเปล่า
ถ้าถอยเพื่อไทยก็จะได้เสนอชื่อขึ้นมาแทน
แต่เพื่อไทยก็ต้องเอาก้าวไกลไว้ผูกกันไปเรื่อยๆ
ถามถึงเรื่องการเกิดการพลิกคั่ว
เพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลและก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านล่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ตัวเองพูดมาหลายครั้งแล้วนะว่าไม่เอาพระเด็จการไม่เอาพลเอกประยุทธ์
แต่พลเอกประวิทย์ตนเองก็รับได้
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ก็รวมได้หมด

มันก็ไม่มากเพราะ ส่วนใหญ่จะปิดกั้นตัวเองซะนะครับเรียนตรงว่าไปปิดกั้นตัวเองอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไปยกมาตรฐานซะสูงเลย ยกตัวอย่างเช่นอพอมีสามร้อยสิบสองเสียงจะไปหาเพิ่มไปติดต่อพรรคชาติพัฒนากล้าเขาสองเสียง
พอไอ้ด้อมส้มทั้งหลายที่ไม่รู้เรื่องนะ
พูดมาหน่อยก็ถอยแล้วไม่เอาประยุทธ์
ใช่ไหมแล้วผมก็บอกว่าถ้าประวิทย์ผมเอาได้
โอ้ยคนยังมาวิพากษ์วิจารณ์ผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ

เพราะฉะนั้นพอประยุทธ์ไม่อยู่ นะผมก็รวมได้หมดอะ
ถูกไหมคนปฏิวัติคือคุณประยุทธ์
คุณประวิตรเขาเชิญมาร่วมรัฐบาลเฉย
เพราะว่าที่ไม่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์
เพราะเอาไม่เอาผลิตการไม่เอาปฏิวัติ
และอย่างที่บอกก็ย้ำนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
คนที่ปฏิวัติก็คือพลเอกประยุทธ์
แต่พลเอกประวิทย์เนี่ยถูกแค่เชิญมาร่วมรัฐบาล
ภายหลังการประชุมของพรรคเสรีรวมไทยค่ะ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ต่อด้วยนะคะว่ารู้สึกหนักใจนะ
ถ้าเกิดว่าโหวตเนี่ยอีกรอบนึงแล้วยังไม่ผ่านอีก

ถ้าสู้ต่อแปดพรรคการเมืองก็คงจะโหวตให้
แต่ถ้ามันไม่มีโอกาสมันก็ต้องเลือกพัก เพื่อไทย มาเป็นแกน นำในการ จัดตั้ง รัฐบาลการ แก้ไขกฎหมาย ใดๆนะ ครับแต่
ก้าวไกล อาจจะต้อง เสียสละออกไปเป็นฝ่ายค้านคลางแคลง ใจข้อที่สง

อาจจะไปดึงภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือพรรคอื่นๆ
จะได้มีเสียงรวมกันเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงก็เป็นได้ค่ะ ผมเชื่อว่า
มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้ ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ นี่การจับขั้วของเพื่อไทยมันก็จะอิสระเพิ่มมากขึ้น
อาจจะไปดึงพรรค ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์
นะพรรคอื่นๆมาอะไรต่างๆนี้นะ
อืมอะทีนี้ถ้าเกิดว่า ทางด้านของป้าสิริพูดแบบนี้
พลตำรวจเอกเสรีพูดแบบนี้แล้วพรรคก้าวไกลจะว่ายังไง
คุณชัยธวัฒน์ค่ะเลขาธิการของพรรคก้าวไกลตอบเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าอย่าเพิ่งไปตีความอะไรขนาดนั้น
ว่านี่เป็นสัญญาณของการแตกแถวของพักร่วมหรือไม่
อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเรื่อยๆประเมินสถานการณ์กันไปเป็นระยะ

อย่าเพิ่งไปตีความขนาดนั้นนะครับ
ผมคิดว่า ในแปดพรรคเนี่ย เราก็คงต้องคุยกันเรื่อยๆนะครับว่า
ประเมินสถานการณ์เป็นระยะระยะ
ก็อาจจะมีข้อเสนอใหม่เข้ามาเพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้จริง
ผมคิดว่าก็ทุกข้อเสนอทุกความคิดเห็น
มันเป็นสามารถเอามาถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้
ทีนี้คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้เนี่ยก็จะ มีข่าวออกมาว่า เราอย่าเพิ่ง ไปตีความขนาดนั้นนะครับ
ทางด้านของก้าวไกลกับเพื่อไทยเขามีการคุยกันระหว่างพรรคสองพรรคนะคะ
ก็น่าจะต้องมีการพูดในเรื่องของการที่ยังจะเสนอชื่อคุณพิธาอยู่อีกหรือเปล่า
ทางด้านคุณชัยธวัฒน์ก็ยืนยันนะคะว่าจะเสนอชื่อคุณพิธา อีก การแก้ไข กฎหมาย
แล้วกระแสที่มาเพราะมันมีข่าวออกมาเนื่องจากหมอชลน่านเองก็มาพูดและให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้วยว่า
อีกฝั่งหนึ่งที่มีคะแนนเสียงน้อยกว่า อาจจะมีการเสนอชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาแข่ง
อันนี้คุณชัยธวัฒน์บอกมัน เป็นภารกิจ ของแปดพรรคที่ เราจะต้องจับมือกันให้แน่นว่า สันนิษฐานที่ผมเคยมีอยู่
เพื่อไม่ให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย เดี๋ยวจะนัดประชุม แปด พรรคร่วม ในเช้าวันอังคารก่อนวันโหวตนายกหนึ่งวันค่ะ
เดี๋ยว รอติดตาม ครับเรื่องราว การเมืองนะฮะและจากวลีเด็ดวันนี้ของ พล ตำรวจเอก เสรี พิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะสามารถพูดคุยเรื่องนี้ ได้อย่างดีเลยครับ สามารถคุยได้ เรื่องนี้อย่าง มีความ สุข
จากพรรคเสรีรวมไทยซึ่ง มีหนึ่งที่นั่ง ที่ ไปร่วมกันในการจับมือเพื่อเตรียมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ค่ะ หนึ่งที่นั่ง ค่ะ
กระแสโซเชียลจะเป็นอย่างไรให้รอติดตาม เพราะว่าสวเนี่ยเขาเจอกระแสโซเชียลถล่มเยอะมากแล้ว
ล้านสี่แสนกว่าทวิสนะฮะ ในโลกออนไลน์ที่มีคนเนี่ยเขาก็ไปขุดคุยว่า
สวคนไหนทำธุรกิจอะไรครอบครัวว่านเครืออะไรต่างๆนั้นเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันอย่างไร
หลายคนก็ถูกไปขุดคุยกลายเป็นประเด็นทำให้ลูกหลานสวบาง
อาจจะต้องมีการปิดโซเชียลก่อนช่วงนี้เพราะว่าทัวร์ไปลง
ถล่ม เละเทะอะฮะ ล่าสุดครับ สวเสรีสุวรรณภานนท์ก็เป็นอีกหนึ่ง
คนเหมือนกันที่หลายคนนั้นหยิบยกพูดถึงธุรกิจตลาด ตลาด
ที่ชื่อว่าตลาดเสรีเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทางด้านของสวเสรี
สุวรรณภานนท์ครับ ผู้ชายคนนี้ ซึ่งก็มีจุดยืนชัดเจนนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการโหวตนายกที่มีการเสนอชื่อคุณพิธา ในประเด็น
ที่เกี่ยวข้องกับทางสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าไม่ลด
เพดานลงก็กลัวว่าจะเกิดความวุ่นวายตามมา จากจุดยืนของสว.
เสรีทั้งสองแห่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดี สองสาม วันนี้ทัวร์ลงที่
ตลาดเสรีทั้งสองแห่งทำให้ มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกินอาหาร
อร่อยอร่อยเยอะมากขึ้นใครยังไม่เคยไปขอเชิญชวนให้ไป
ตลาดเสรี แล้วก็มีข้อความเพิ่มเติมด้วยนะครับ บอกว่าเชิญ

ถนนพุทธมนตรสายห้าและหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สด
คนมีงานทำและมีรายได้มีภาพถ่ายมาลงด้วยฮะเห็นคนเต็ม
ตลาดเลยเจ้าตัวบอกด้วยขอบคุณทัวร์ทั้งหลายที่ทำให้ตลาดเป็น
ที่รู้จักมากขึ้น หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปคนเข้า
มาแสดงความเห็นกันเยอะมากครับในธรรมนองที่ว่าพร้อมจะเชิญ
ชวนไปเดินตลาดบ้างก็ชื่นชมการทำหน้าที่ของสวเสรีสุวรรณ
พานนท์คือก็จะเห็นว่ามีทั้งกระแสทัวร์ไปลง มีทั้งคนเข้า
ไปตำหนิต่อว่าสาดเสียเทเสียอีกด้านหนึ่งสวเสรีก็พลิกให้ดู
ว่าอ้าวนี่คุณดู คนมาเที่ยวที่ตลาดมาซื้อของที่ตลาดทำให้
ตลาดคึกคักสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่หวั่นแม้ทัวร์
จะลง สลับไปดูครับ สมาชิกของสวท่านนี้เป็นลูกสาวของ อืมค่ะ
จุดยืนทางการเมืองคือขอปิดสวิตช์สวตลอดไป ลูกสาวโพสต์
ด้านคุณแม่ครับ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์โพสต์
อวตารที่ไปราวีตามสื่อของสมาชิกวุฒิสภาและครอบครัวรวม
ทั้งผู้ที่เห็นต่างข้อความยาวเหยียดหน่อยนะฮะเอาเล่าสรุป
สรุปว่าคุณหญิงหมอบอกว่านี่หรือคือคนที่เรียกตัวเองว่า
เป็นประชาธิปไตยจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญ กลับใช้วิธี
สกระปกรุกรานผู้เห็นต่างลามปามไปยังคนรอบข้างใช้ข้อ
ข้อความนี้เลยฮะถ้าอยากเป็นนายกแต่ไม่ห้ามหรือไม่สามารถจัด
การได้ก็อย่าอาสามาทำงานให้ประชาชนเลยเพราะนี่คือการ
สร้างความแตกแยกมากกว่าการสร้างความเจริญถล่มมาเลยนะเพราะ
จะบันทึกไว้ดำเนินการ ขณะที่สวรณวริศปริยฉัตรตระกูล
ครับสวเครือข่ายเกษตรกรโพสต์ชี้แจงที่งดออกเสียงบอก
ว่าก็มีความชัดเจนตั้งแต่แรกว่าจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์และไม่ได้มีปัญหากับนายพิธาชื่นชอบ
นโยบายหลายข้อของก้าวไกลแต่การแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นสิ่งที่รับ
ไม่ได้ต้องงดออกเสียงก่อนหน้านี้สวรณวริศนั้นได้โพสต์
ถึงลูกและเพื่อนของลูกกังวลว่าลูกนั้นอาจจะถูกต่อต้าน
และเลิกคบก็บอกว่าขอให้เข้าใจว่าพ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิ
พลนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมีได้หากไม่มีทุน
ภูมิพลก็ไม่มีพ่อในวันนี้และไม่มีลูกเช่นเดียวกันก็
เลยไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะเท่ากับเป็นการ
ละเมิดองค์พระมหากษัตริย์ไม่อาจเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีได้
นี่ก็คือความในใจของสวอีกหนึ่งท่าน นอกจากนี้ครับไม่
ใช่แค่ตัวของสวหรือคนในครอบครัวธุรกิจว่านเครือที่เกี่ยว
ข้องเองหลายธุรกิจก็ต้องออกมาชี้แจงเพราะว่าถูกพาดพิง
ถึงเช่นแถลงการของร้านนี้ฮะ
ออกแถลงการหลังจากชาวเน็ตเปิดวาร์ป
บอกว่ามีลูกหลานสวเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ

ทางร้านออกมาบอกเลยว่าร้านมีการแบ่งหุ้นย่อย
ให้คนภายนอกที่สนใจถือหุ้นด้วย

แท้จริงแล้ว หุ้นส่วนรายย่อยคนนั้น
เป็นเพียงแค่หนึ่งในผู้ถือหุ้นรายย่อย
ไม่มีอำนาจบริหารจัดการใด
คณะผู้บริหารก็ประชุมกันแล้ว
และหุ้นส่วนรายย่อยคนนั้นก็ขอถอนหุ้นออกจากร้านไปแล้ว
ร้านขอแสดงจุดยืนทางการเมืองมาตลอด
ว่ายึดมั่นและสนับสนุนในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายร้านหลายธุรกิจ
ที่ทยอยโพสต์ชี้แจงความชัดเจน
หลังจากที่มีกระแสทัวร์ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ